ท็อปนารากรต้องรีบชี้แจงเป็นการด่วนเลยเขาบอกว่าท็อปนารากร
เป็นลูกรักคนใหม่ของพ่อเอ๊ะระเบียบวัฒนศิลป์
หลายคนสงสัยเต้ายองไปไหนอะ
แล้วจะรักท็อปคนเดียวเลยเหรอไม่รักคนอื่นเลยเหรอ
ซึ่งงานนี้ค่ะน้องท็อปนารากรเปิดใจกับผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าจริงแล้วไม่ได้ดันแค่คนเดียวไม่ได้รักแค่คนเดียว
พ่อให้โอกาสทุกคนได้ทำการแสดงเหมือนกันหมดเลย
พระเอกนางเอกคนอื่นนะคะ
เพียงแต่ตอนนี้ของผมเนี่ยมีโอกาสได้ทำงานใกล้ชิดกับพ่อเอ๊ะมากกว่าคนอื่น
มีทั้งถ่ายรายการมีทั้งถ่ายละครด้วย

คือมันมีภาพคู่กันบ่อยไปในหลายที่คุณผู้ชม
ยืนยันเลยไม่ได้เป็นลูกรักแน่นอน
แต่ก็ขอบคุณทุกโอกาสที่มอบให้นะจ๊ะ
ส่วนที่หลายคนยกให้เป็นหมอลำที่ฮอตที่สุดก็ดีใจค่ะ
แล้วก็แม่แฟนคลับรักแล้วก็ซัพพอร์ตมาโดยตลอดเลย
สัญญาเลยนะว่าจะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
สมกับที่ทุกคนเขารอคอยกัน
โอ๊ยคนฉันเห็นเงินฉันเงยหน้าขึ้นมาแล้วฉันแบบว่า

ฉันอยากเป็นนักร้องหมอลำบ้าง
เออนะคะไปฟังเสียงพระเอกคนนี้กันหน่อยค่ะ
ก็ขอบคุณโอกาสมากที่แฟนคลับ ยกให้เป็นพระเอกหมอลำ

เพราะทุกคนก็เต็มที่เหมือนกันทุกคนครับ
ในความคิดผมคือพ่อ ไม่ได้ดันคนเดียวเลย
ดันทุกคนทุกคนแบบได้มีโอกาสในการแสดงเต็มที่ทุกคน มากๆเลยแต่ว่าเพียงแค่เราได้มีโอกาสร่วมงานกับพ่อมากและมีเวลาอยู่กับพ่อมากคนอื่นภาพเลยออกไปเป็นแบบนั้นหรือเปล่า

เป็นโอกาสพิเศษครับแฟนๆเขาทุกคนก็
มาแสดงความยินดีในการเปิดทำการแสดงวันแรก

เพราะว่าเสร็จจากการเปิดวงก็มางานต่อวันนี้เลย